คำข่าวที่ไปเจอโครงกระดูกและหัวกะหลวกที่สูตรประการได้ไหม

น้องเจ็ดขวบเนี่ยนะครับไปกับพ่อแล้วไปดูเหตุการณ์
แล้วแล้วเห็นผู้หญิงกวักมือ

สงสัยผู้ตายเนี่ยต้องการจะมาสื่อสารอะไรหรือเปล่า

นี่แหละครับคุณผู้ชมดูดูคลิปตอนนี้หน่อยฮะ
ตรงนี้แหละคุณผู้ชมตรงนี้แหละที่เขาเจอโครงกระดูกกัน

ที่พ่อพาโมนามาเห็นเขามุงดูกันอยู่ใช่ไหม
มาดูกับเขาด้วย แล้วโม นาโมนาก็เห็นคุณผู้ชมครับ ที่มาเซ่นไหว้กัน
นางรัตนาย่าของน้องโมนาแล้วก็คุณพานุพันธ์พ่อของโมนานะครับ
ต้องพามาแล้ว พามาแล้วมามาทำพิธีเถอะนะครับ
ตรงนี้ในซอยเพชรหึงห้าสิบสองอะนะสมุทรปราการอะ
นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้วคือโมนาร้องไห้ตัวสั่นนะครับ
แล้วชี้ไปตรงจุดนี้จุดที่พบโครงกระดูกเนี่ย
บอกว่ามีผู้หญิงหน้าตาน่ากลัวยืนอยู่กวักมือเรียกหนูน่ะ
แล้วใกล้กันหนูเห็นผู้ชายอีกสองคนยืนอยู่ด้วย
คนหนึ่งใส่แว่นดำหน้าตาน่ากลัวปากปากฉีกขาดด้วยนะ
ส่วนอีกคนนะดูวัยรุ่นหน่อย
ก็หน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนี่ครับคุณผู้ชม
เราจำลองเหตุการณ์นะครับตามที่โมนาเล่าให้คุณผู้ชมได้เห็น

ตอนจะกลับบ้านกันก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันใช่ไหม
โมนาก็แม่แม่จับขาหนู
ทำไมจับขาหนูอะไรล่ะลูกมือสองข้างแม่อยู่ที่เอว

โอ้โหส่วนพ่อของโมนานะครับก็เอาน้ำมนต์นะครับ
มาให้น้องโมนาล้างหน้าเอาพระมาคล้องคลอ
แล้วยังไงครับแล้วยังไงต่อฮะ
ครอบครัวผม อ่าคนเจอก็คือน้องชาย อ๋อที่เจอกระโหลกก็
ทีเป็นคลอง เป็นคลอง แล้วก็มักจะมีศพครับ
มีศพลอยน้ำมาติดอยู่แถวเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโครงกระดูกดังกล่าวนะครับ
เป็นศพลอยน้ำมาหรือเปล่าแล้วไม่มีใครเห็นเวลาผ่านไป
ผ่านไปเกิดการทับถมเชื่อว่าโครงกระดูกดังกล่าวน่าจะมีอายุมากกว่าสามสิบปี
ยังไงรอเจ้าหน้าที่ชนะสูตรพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งครับ